ผู้ชายคนนึงนะพาผู้หญิงขึ้นโรงแรม

ปรากฏว่ารถมาชนเขาเลือดอาบเลย

ในห้องเหรอ ไปโรงพยาบาล. ไปโรงพยาบาลก่อนดีกว่า

คิงคะแปลออกไหมคะที่เขาพูดมา

คนอื่นที่พูดว่าเลือดออกเต็มห้องไปหมดเลย
แล้วเห็นท่าทางเขาเขาโวยวายโวยวายอยู่อย่างนี้นะ

นี่ แย่ไปในจมูกแล้วเชื่อไหม
แห่เลือดมันก็ออกมาเลือดมันก็ออกมาแบบนี้

แล้วเนี่ยขณะมานั่งอยู่ท้ายรถตำรวจแล้ว
นี่ตำรวจสพพระประแดงเนี่ยนะคะได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุ
มอเตอร์ไซค์เฉียวชนกันอยู่ตรงหน้าร้านขายข้าวต้มเลือดหมู
ตรงถนนสุขสวัสดิ์มุ่งหน้าจะไปพระสมุทรเจดี
มีคนเจ็บสามคนแล้วนี่คือที่ตำรวจมาถึงค่ะ
เจอผู้ชายคนเมื่อกี้ที่สีมันดูเทาเนี่ยจริง

ต้องย้อมสีเอาไว้ค่ะเพราะเลือดท่วมเลย
นายสมศักดิ์ยามุณีอายุสี่สิบสองปี
ตอนแรกเขาโป๊อยู่ไม่ได้ใส่กางเกงไม่ได้ใส่ผ้านุ่งอะไรแบบนี้นะ
อยู่ตรงริมถนนแต่ว่ามีผ้าขนหนูน่ะคล้องอยู่ที่คอ

ตำรวจเอาตัวขึ้นท้ายกระบะได้ค่ะ
ท่าทางเขาสงบเมื่อไหร่ล่ะยังไม่สงบเลย
ตะโกนบอกว่าให้รีบพาไปส่งโรงพยาบาล
แล้วเอาไม้แยงไปในจมูกแยงจนเลือดไหลแล้วอะค่ะ
นักข่าวของเรานะลงพื้นที่
แล้วก็ไปไล่เรียงเหตุการณ์ไปสอบถามทางโรงแรม
ไปถามคนแถวนั้นโอ้โหอันนี้คือสภาพห้องในโรงแรม

ว่าตอนตีสองที่ผ่านมาเนี่ยนะตัวสมศักดิ์เขาพาผู้หญิง
ขึ้นโรงแรมค่ะไปใช้บริการ
แล้วพอมันถึงตีห้าผู้หญิงน่ะออกไปก่อน
ชั่วโมงครบเวลาปรากฏสมศักดิ์
แจ้งกับทางโรงแรมขอต่อเวลาเพิ่มอีกชั่วโมงได้ไหม

พอครบเวลาปั๊บจะหกโมงพนักงานเข้าไปเรียก
เฮ้ยสมศักดิ์แก้ผ้าเปลืออยู่แล้วก็คุ้มคลั่งเหมือนคนเมายาดูสิ
ที่เตียงเอ่ยที่โต๊ะข้าง
มันกลายเป็นมีเลือดเต็มห้องไปหมดเลยอะค่ะ
แล้วเขาก็ให้พนักงานช่วยเรียกแท็กซี่หน่อยให้พาไปส่งโรงพยาบาลหน่อย
แต่ดูสภาพในห้องเหมือนกับว่ามีการรื้อมีการอะไรด้วยนะคะ
บางอย่างยาหรืออะไรแล้วมันรกมันเกลื่อนไปหมดเลยอะค่ะ
ตอนที่เขาบอกให้พนักงานโรงแรมเรียกแท็กซี่ให้พาเขาไปส่งโรงพยาบาล
ยังไม่ทันขาดคำสมศักดิ์เดินออกมาแบบโป๊ะเปลือยแบบนั้นอะ
ขนหนูคล้องคลออยู่แล้ววิ่งไปที่ถนนใหญ่ค่ะ
ทีนี้แหละไอ้จังหวะนี้ไปตัดหน้ามอเตอร์ไซค์จนเกิดอุบัติเหตุ

เขาบอกไปเรียกรถให้ผมหน่อยผมอยากจะไปหาหมอ อืมโดยโดยสภาพ
ผ้าขนหนูผืนเดียว แล้วเลือดเต็มตัวแล้วนะ วิ่งออกไปกลางถนนเลยนะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เขาเดินออกไปจ้ะ
นี่ไงแล้วอย่างที่คุณผู้ชมเห็นแล้วแหละ
สภาพห้องน่ะมีเลือดเปื้อนอยู่ตามจุดต่างมีอุปกรณ์เสพยาและนี่นี่ซูมให้ดูค่ะ
ซูมให้ดูเห็นสีตรงนั้นน่ะอันนั้นยาเสพติดนะ
แล้วไม่ต้องสืบตรวจฉี่ยังไงก็ม่วง
ถ้าเนี่ยไฟชงไฟแชคเสพยาขนาดนี้นะคะ
ก็เลยแจ้งข้อกล่าวหามียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งไว้ในความครอบครอง
แล้วก็คุมตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ